พูดถึงเรื่องราวของการประกาศยุติบทบาท
ตำแหน่งผู้จัดการทีมของทีมซีเกมนะครับโดยมาดามเดียคุณวัฒนยาวงภาษีก็บอกนะครับต้องการทำตามนโยบาย

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นในเรื่องของ
ดามเดียนั้นมีปัญหาในการทำงานกับทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
เจ้าตัวก็บอกแล้วนะครับว่าทั้งตัวของเขาเองกับทางโค้ชโย่งนั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ
สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ

หลังจากเข้าไปพูดคุยแล้วนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนร่วมกันครับ
ซึ่งการใช้เวลาพูดคุยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะได้ข้อสรุปว่า
ดามเดียขอยุติบทบาทในการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมตามนโยบายของสมาคม
ตั้งแต่แรกที่ไม่ใช้ผู้จัดการทีมในทุกชุดส่วนอนาคต
หากมีโอกาสก็ยินดีจะกลับมาช่วยงานสมาคมอีกครั้งหนึ่งครับ
จริงๆทั้งหมดนี้เนี่ยหลังจากนี้แนวทางสมาคมอยากจะเดินอย่างไรเนี่ยขอให้ตัดสินใจแล้วก็ทำให้ได้เต็ม
เพราะว่าเดียถือว่าสมาคมเนี่ยตั้งใจอยากจะทำดีที่สุดอยู่แล้ว อย่างที่บอกคือในฐานะวันนี้ได้อยู่กับน้องมาหนึ่งปี เราอยากเห็นน้องไปได้ไกลที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ตัวเราไปเป็นอุปสรรค
ถ้าสิ่งใดจะเป็นความก้าวหน้าของน้องเดียว่าในฐานะตรงนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
ส่วนตัวนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ขอบคุณนะครับ

มาดามเดียนั้นเสียสละเข้ามาทำทีมอยู่ ยี่สิบ
จนสามารถพาทีมป้องกันแชมป์๔เกมได้

แชมป์เอเชียที่จีนในช่วงต้นปีหน้าครับ